และคืนนี้นะครับอย่าลืมติดตามกับศึก
มีความพร้อมมาฝากกันโดยเฉพาะ
ฟอร์มของตุ๊กตาทองจะเด็ดดวงแค่ไหน
ในการขึ้นสังเวียนไฟล์ที่สองครับ

ที่เซี่ยงไฮประเทศจีน
รายการนี้ครับตุ๊กตาทองเพชรพญาไทย

เผชิญหน้ากับทางออกเย็นโทปิกครับ
นี่คือแชมป์ไลฟ์เวทสังเวียนไลออนไฟท์นะครับ
ซึ่งเก่งพวกพิกบ็อกซิ่ง

ในศึกวันซุปเปอร์ซีรีส์พิกัดแบนตัมเวท
เมื่อวานครับมีการลงนวมนะครับ

ช่างน้ำหนักผ่านไปแล้วพิกัด หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม
อดีตมวยรุ่นใหญ่ของเมืองไทยนะครับ

ที่เคยเทรนด์นักสู้ชื่อดังมากมายนะครับ

ติวเข้มเทคนิคในครั้งนี้ครับ

ก็บอกกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าตอนนี้นะครับ

แล้วก็ใส่นวมมวยไทยด้วยนวมแปดออนนะครับ

เพราะว่าจะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับ
ในรุ่นวันสตอเวทหญิงของทางสงจิ้งหนาน

มาร่าซานโตสผู้ท้าชิงชาวบราซิล
ช่อง๓๒นั้นเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา